นะเป็นความซวยเป็นความซวยของน็อต พูดแบบนี้ แล้วคุณชูวิทย์บอกด้วยว่าน็อตน็อตต้องอยู่ให้เป็นเย็นให้ได้ เรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับเรื่องเงินเงินทองทองค่ะคุณผู้ชม ทำไม
แล้วมันเกี่ยวข้องกับเว็บพนันยังไงคุณชูวิทย์เนี่ยนะ
ก่อนที่จะเล่าเรื่องคุณน็อตมีการเปิดคลิปหนึ่งให้ดู
เดี๋ยวให้ทีมงานเอาคลิปนี้ให้ดูก่อนมันเป็นคลิปที่เห็นถึงความโหดร้าย
ของทางเว็บพนันออนไลน์ เนี่ย อ๋อนี่ไง โอ้ย
เอาไม้ฟาดเนี่ยนั่นคนนะ
ใช่ คือคือเขาบอกว่านี่คือการลงโทษ มันตี

ผู้ชายที่นอนแล้วก็โดนฟาดอยู่น่ะเป็นคนที่ไปเปิดบัญชีม้า
แล้วดูสิยกมือไหว้ขอโทษไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
คุณชูวิทย์บอกว่าคลิปนี้ไม่ได้ใช่คลิปเก่ามากนะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณสักเดือนที่แล้วได้
คนที่เอาไม้ตีทำร้ายคนอื่นเนี่ยนะ
เขาเป็นลูกน้องของนายลอลิง

เป็นนายบ่อนใหญ่แถวปิ่นเกล้า
ก็ลงโทษลูกน้องไงไปเปิดบัญชีม้าไง
อมเงินของกลุ่มเว็บพนันออนไลน์
จะดำเนินคดีกับเว็บพนันออนไลน์รายนี้แล้วด้วย

แฉข้อมูลเว็บพนันออนไลน์
เชื่อมโยงมาถึงคุณน็อตกองสลากพลัสยังไง

เรื่องนี้มันเริ่มมาจากกลุ่มเว็บพนันออนไลน์เนี่ยนะ
เขาจ่ายแคชเชียร์เช็คสองฉบับห้าสิบสามล้านเนี่ย
ให้กับคุณน็อตกองสลากพลัส

เจออีกหนึ่งพันเก้าสิบล้านบาท
จากเจ้าของเว็บพนันออนไลน์รายใหญ่
ทุกวันนี้เจ้าของเว็บพนันออนไลน์คนนั้นอะ
หนีไปอยู่อังกฤษแล้วโอนเงินเข้าบัญชีของคุณน็อตไง
ก็เลยถูกแจ้งข้อหาเพิ่มอีกหนึ่งคดี
แล้วก็ไปค้นค้นสำนักงานของกองสลากพลัส
แต่เมื่อวันก่อนเรื่องของการขายสลากเกินราคาใช่ไหม อ๋อ ใช่ อ่า
ทั้งหมดเนี่ย คุณชูวิทย์บอกแบบนี้
เป็นความสวยซ้ำสวยซ้อน
เป็นความซวยที่มาเยือนแบบไม่รู้ตัว
นอตต้องอยู่ให้เป็นเย็นให้ได้ถึงจะรอด
ทำตัวใหญ่ทำตัวอยู่คนเดียวดังคนเดียวคุณท็อตกำลังขยับชั้นขึ้นมาเทียบชั้นกับธุรกิจที่เป็นของรัฐคุณน็อตอยู่ไม่เป็นนี่ก็คือเหตุผลนะครับถ้าคุณน็อตอาจจะเย็นไม่พอเย็นไม่พอเช่นคุณน็อตทำแล้วทำอีกทำแล้วขยายใครเอาเงินมาเอามาเอามาโดยที่คุณน็อตลืมหูลืมตาไม่ได้ดูว่าเงินตัวนี้มาจากไหนเป็นใครนะครับ
อันนี้คือเย็นไม่พอแล้วคุณน็อตก็ต้องรอให้ได้เหมือนกัน
รอให้ได้หมายความว่าวันนี้คุณน็อตอาจจะต้องการทำแค่เล็ก

น้ำแข็งมานั่งนึกเรื่องที่เมื่อวานข่าวที่น้ำแข็งเล่าให้คุณผู้ชมฟังไป
มันมีท่อนหนึ่งที่น้ำแข็งบอกว่าทางตำรวจเนี่ยเขาไปตรวจสอบ
เขาตรวจสอบบัญชีของกองสลากพัด
พบว่ามีความสลับซับซ้อน
ดังนั้นต้องเอาข้อมูลตรงนี้ไปตรวจว่ามันจะไปเชื่อมโยงเกี่ยวกับการฟอกเงินไหม
นี่แหละคุณผู้ชมคือพอคุณชูวิทย์ออกมามาเปิดเรื่องตรงนี้
ถ้าเกิดเอาเรื่องมาประติดประต่อกันก็จะอ๋อมันเป็นแบบนี้เหรอ

เพราะว่าคุณชูวิทย์บอกด้วยนะคะบอกว่าธุรกิจค้าสลากเนี่ยนะ
เป็นธุรกิจที่ผูกขาดโดยรัฐมานานแล้ว
การที่จะโตในธุรกิจของกองสลากพลัสเนี่ย
มันทำให้ธุรกิจของรัฐเป็นยังไงล่ะลดลง
ทีนี้การเดินคนเดียวของคุณน็อตเนี่ย
อย่างที่บอกไงว่าท้ายที่สุดกองสลากพลัสอาจจะล้มไหม
เพราะว่าจะต้องต่อสู้กับหน่วยงานรัฐ
แต่ถ้าเกิดว่าจะรอดเนี่ยอาจจะต้องหาผู้ใหญ่
หาบริษัทในทุนใหญ่คือหาแบ็คดี
เออมาคอยหนุนหลัง มาช่วยอุปถัมภ์ธุรกิจ ไหม แล้วทางออกก็ โอน

มีน่าล่ะมี น่าผมมอง อย่างแบบ แบบแบบนักข่าวการเมือง นะ แบบนักข่าวการเมืองนะ อ่า เงินเข้าเงินออกเท่ากันเปี๊ยบก็คือ เงินทอนเนี่ย ต้องแยก เป็น ค่ะ อืม
มิน่าคุณน็อตถึงตั้งพักการเมือง
เพราะว่าจะได้จะได้หาแบบที่น้ำแข็งบอกไง

เปลี่ยนแต่คือคุณน็อตก็บอกนะว่า
เนี่ยตั้งใจว่าจะแก้เรื่องเกี่ยวกับขายสลากเกินราคา
ตั้งพักการเมืองเนี่ยมีความตั้งใจจะทำแบบนั้น

อาจจะวางมือจากธุรกิจที่ทำอยู่
แต่ว่าต้องบอกว่าคุณน็อตเขาเดินเร็วจริง

อยู่ให้เป็นเย็นให้พอรอให้ได้